เอากลับมาที่สีเสื้อดิฉันหน่อยเมื่อสักครู่พูดไปแล้วว่าสีเสื้อดูแบบนี้
มันคุ้นตามันเหมือนอะไรนี่ไงผ้าเหลืองเสื่อมนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
สะเทือนวงการสงฆ์อีกแล้วมีพระรูปหนึ่งเขาวีดีโอคอลไปหาสาวคนหนึ่ง
ไปเทศนาแน่นอน เทศนาไม่ใช่แต่ไปโชว์ของลับให้ดูด้วยไปดูค่ะ
นี่ค่ะเป็นคลิปที่ผู้หญิงรายหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาร้องเรียนผ่านเพจสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชคลิปเนี่ยมันยาวสี่นาทีกว่า
คุณผู้ชมจะเห็นพระรูปหนึ่งอายุท่านเยอะแล้วนะห้าสิบปีค่ะ
กำลังวีดีโอคอลกับศรีกาหรือว่าโทรหาผู้หญิงนี่แหละก็เปิดวีดีโอคอลกันไปโชว์นี่เลย
ทีมข่าวเราบอกว่าเรียกว่าช้างน้อยดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันน้อยหรือมันยังไง
เซ็นเซอร์ไว้ก่อน ก็โชว์อวัยวะเพศตัวเองโชว์ของลับไป
หลังจากนั้นก็สำเร็จความไคร้ด้วยคุณผู้ชมคลิปนี้เผยแพร่ออกไปไม่ถึงสองชั่วโมง
โอ้โหร้อนกันทั้งจังหวัดเลยพระครูไพโรธธรรมรุธค่ะ
เจ้าคณะอำเภอดอนศักดิ์ที่สุราธานีนะพร้อมกับนายกอบจสุราธานี
ตรวจสอบข้อเท็จจริงจนทราบนะคะว่าพระดังกล่าวเนี่ยในคลิปเนี่ย
เป็นพระที่มาขอจำวัดชั่วคราวนะไม่ใช่พระที่อยู่ประจำนะ
อยู่ที่วัดเขาช้างในอำเภอดอนศักดิ์จากนั้นค่ะก็มอบหมายให้เจ้าคณะตำบลเนี่ยลงไปตรวจสอบที่วัด
แล้วก็สั่งศึกด่วนนะศึกทันทีเลยท่านเจ้าคณะอำเภอดอนศักดิ์เนี่ยบอกให้ฟังว่าพระที่อยู่ในคลิปเนี่ยท่านยืนยันอีกครั้ง
ว่าไม่ใช่พระในอำเภอดอนศักดิ์สุราธานีแต่เป็นพระที่มาจากพื้นที่อื่นมาขอจำวัดชั่วคราวค่ะ
แล้วก็มาเกิดคลิปเฉาขึ้นมายืนยันด้วยว่าพระในอำเภอดอนศักดิ์สุราธานีเนี่ยไม่เคยมีพระที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
มีแต่พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดอันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพระท่านรูปอื่นๆในพื้นที่ด้วยนะ
คุณผู้ชมนะศรีกาอยู่นครศรีธรรมราชเรื่องที่เกิดขึ้นที่สุราธานี
พื้นที่มันติดกันดอนศักดิ์สุรธานีกับนครศรีธรรมราช เวลาจะรับโทรศัพท์ใครคุณดูด้วยนะ
ทำเทศนาหรือมาให้ดูอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็น่ากลัวเกินนะฮะ